คุณผู้ชมที่อุดรธานีเหมือนกันค่ะผู้หญิงคนนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห
ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมนะขี่ตามจนสุดอะคือจนจับคนร้ายได้
แล้วมีลูกสาวอายุสิบสี่ซ้อนไปด้วยนะ
เดี๋ยวเธอทำยังไงกับคนร้ายเดี๋ยวลองดูค่ะ
เลยเออ กูบอกให้มึงจอด มึงบอกว่ากูบอกว่าไง มึงบอกว่าพี่ผมตกงานสงสารผม บ้านอยู่หนองคำปะ พี่มันบอกหนูนะ มันขี่มาถึงนี่หนูตามมันมันไม่คิดเลยเหรอว่าหนูกับลูกถ้าถูกรถชนตายทำไงภายในซอย ไม่หนูสวน คันไหน
กล้าทำกล้ารับผิดเลย ไปไหนมา ไปไหนมา
เขามา เอากระชากทองเขาไปทำอะไร กับตกงานครับพี่
มาหาแฟนแล้วก็กำลังจะกลับ

ก็ไม่ได้ใช้ของกลางอยู่ไหนของกลางอยู่ไหน แล้วของกลาง

นี่ค่ะผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้คือโมโหมาก

คนร้ายบอกว่าตกงานไม่มีเงินไปหาแฟน
โดนถีบไปเต็มแบบนี้
แต่กว่าจะจับคนร้ายได้มันมีเรื่องราวไงคะ

ขี่รถจักรยานยนต์พาลูกสาวอายุสิบสี่
สอนไปซื้อซูชิที่ตลาดในอำเภอเมืองอุดรธานี
จังหวะขี่รถกลับไปถึงซอยต้นยางใหญ่คนร้ายผู้ชายคนนี้
นายบุคลิกชัยสัตว์อายุสามสิบเอ็ดปี
มาประกบแล้วกระชากสร้อยคอค่ะ
น้ำหนักห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็มีพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
แล้วก็หนีไปแต่คุณผู้ชม นางสาวไพรินผู้เสียหาย
ขี่รถตามนะคือกลับรถ
เตงลูกสาวที่ซ้อนท้ายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้าย
แล้วเธอตะโกนตลอดทางให้คนแถวนั้นช่วย
แล้วเธอขี่รถจักรยานยนต์ประกบคู่กับรถคนร้ายเลย
แล้วคนร้ายหันไปถีบรถเธอด้วยนะ
แต่จังหวะที่รถเธอไม่ล้ม
ตามจนคนร้ายยอมคืนสร้อยให้กลางทางคิดดู

คุณผู้ชมมันยังไม่จบเธอได้สร้อยคืน
เธอยังขี่ตามเพราะเธอบอกว่าคนร้ายจะหนีลอยนวลแบบนี้ไม่ได้
ต้องถูกจับดำเนินคดีเธอไล่กวดต่อ
แล้วมีพลเมืองดีเห็นค่ะก็ช่วยกัน
ตำรวจมาถึงพอดีก็เลยจับได้นะคะ

ถนนอุดรธานีสกลนครเขตเทศบาลตำบลหนองบัวค่ะ

ในวันอะไร แม่แม่ให้คือหนูจะเดินเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแม่ก็เลยบอกว่าให้ใส่ติดตัวไปกับจี้พระตัวนี้ ใช่ แล้วขี่มานะพี่หนูจะ เพื่อจะให้พระคุ้มครอง
เราก็จะไปซื้อกับข้าว นี่ค่ะคือนอกจากทองคำมีมูลค่า มูลค่าทางเงินก็เป็นมูลค่าทางใจด้วยแม่ให้มานะคะ

ค่ะ อืม ครับ แต่มุมหนึ่งมันก็ อันตรายอะนะ นะ แต่ก็โชคดีที่ความใจสู้ของเธอในครั้งนี้ ไม่มีอะไรที่มันรุนแรงเกิดขึ้น ครับก็เป็นห่วงตัวผู้ เสียหายที่ไล่ตามเหมือนกันแหละ อืม นะคะ